พาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับ งานบวชนาคครับ
เตรียมจะแห่นาคเข้าวัดเพื่อบวชพระปรากฏว่าเป็นบวชเลือดซะแล้วครับ
เพราะว่าภายในงานบวชงานเลี้ยงเนี่ยนะครับก็มีการจัดเวทีแล้วก็มีดนตรีมาเล่น
คนก็ไปเต้นกันสักพักได้ยินเสียงปืนฮะมีคนถูกยิงตายหนึ่งและเจ็บสาหัสอีกหนึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับ
บรรยากาศของเสียงเพลงเสียงดนตรีนักร้องกำลังสนุกเลยนะครับ
เขาเตรียมที่จะแห่นาคเข้าวัดแล้วนะ นี่คือบ้านงานนะครับ เจ้าภาพก็จัดงาน เตรียมฉลองพระบวชใหม่นะครับ
แต่ใครจะไปคาดคิดครับจังหวะที่กำลังสนุกอยู่นั้น
สักพักหนึ่งเกิดเหตุระทึกขึ้น

ชักปืนยิงใส่คู่กรณีตายหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
ตำรวจโรงพักเกาะทวดในพื้นที่มาตรวจสอบครับ

นี่คือศพของผู้ตายที่โดนยิงนะฮะพบร่างของนายภูชิตอายุยี่สิบสองปีครับ
ผ้าขาวคลุมร่างแล้วก็ไปเจอพวกปลอกกระสุนอะไรต่าง
ในขณะที่อีกหนึ่งคนคือนายชำนาญอายุสามสิบเอ็ดถูกยิง บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่งตัวไปโรงพยาบาลครับ สภาพความเสียหายภายในบ้านงานก็คือเก้าอี้เอ่ยโต๊ะเอ่ย
ล้มระเนระนาดไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ต้องกั้นโปลิสไลน์แบบนี้
ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่เก้าปลอกตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานครับ
ใครเป็นคนยิงหลายคนมีคำถาม คุณผู้ชมครับคนที่ก่อเหตุหนีไม่รอดครับ
โดนรุมสกรรมน่วมเลยครับนายสายันอายุสามสิบเจ็ดปี ดูสภาพนายสายันหน่อยฮะ
นอนแล้วก็คือเลือดท่วมเลยอะ นี่คือคนก่อเหตุแล้วเดี๋ยวลองดูสภาพเขานะครับ
คือหนีไม่พ้นครับหลังจากที่ยิงเสร็จปั๊บ โอ้โห ขอลองดูภาพที่นอนอยู่บนพื้นฮะ
ที่อยู่ภายในบ้านงานใกล้กับเต็นท์จะมีภาพนายสายันอยู่ที่น่วมเลยครับ
จังหวะนั้นที่ตำรวจไปถึงเนี่ยโอ้โหทำไมเละขนาดนี้
คือชาวบ้านเขาก็โกรธแค้นไงว่าทำไมนายสายันถึงไปยิงคนอื่น
จนตายแล้วมีคนเจ็บด้วยนะครับก็เลยรุมประชาธรรมเดี๋ยวทีมงานลองดูภาพนะครับ
มีไหมถ้ามีแล้วลองเปิดมาเลยนะฮะ

ก็คุมตัวได้พร้อมกับปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับคุมตัวคือส่งไปโรงพยาบาลก่อน
หลังจากนั้นก็ต้องอายัดตัวก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหา

นายสายันเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น
พร้อมทั้งความผิดตามพรบอาวุธปืน
เดี๋ยวทีมงานไล่ภาพในบ้านงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปที่เต็นต์จากการที่เก็บศพอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งที่เป็นภาพของนายสายัน
ก่อนที่จะส่งตัวไปโรงพยาบาลเนี่ยภาพตอนนั้นที่จุดเกิดเหตุเลยเนี่ย
เละนะฮะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุเอง
เขาก็รู้สึกว่าเออลูกเขาก็ผิดแหละแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้หรือเปล่า
เนี่ยครับนายสายัน โอ้โห เละตุ้มเป๊ะจริงค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาลคือโอ้ทุกคนก็คือทุกไม่มีใครกล้า
เข้าไปยุ่งแล้วตอนนี้นะฮะตำรวจมาถึงก็เลยต้องส่งไปรักษาก่อน
อายัดตัวดำเนินคดี ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายแล้วก็คนที่ถูกยิง
อีกคนที่เจ็บสาหัสเขามาร่วมงานในบ้านงานและกำลังเต้นกันเลย
สนุกสนานครับและเต้นไปเต้นมานายสายันคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เมาด้วยแล้วมาเต้นหน้าเวทีแล้วกระทบกระทั่งกันจนคำเหม็น สายัน
ชักปืนออกมายิงครับ ผู้ตายพยายามหนีแล้วนะครับแต่ก็ถูกยิง
เข้าที่หลังสี่นัดล้มลงแล้วสิ้นใจตาย สายันหันกระบอกปืนเล็ง
ใส่นายชำนาญอีกหนึ่งนัดแล้วยิงโป้ง นายชำนาญเจ็บสาหัสครับ
ตอนนี้นายสายันก็อยู่โรงพยาบาล รักษาตัวก่อนที่จะถูกแจ้ง
ข้อหาไปดูวงจรปิดหน่อยครับเป็นภาพจากวงจรปิดปิดบ้านหลัง
หนึ่งนะฮะ จับภาพนาทีสุดท้ายของผู้ตายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ร่วมงานบวชก่อนจะถูกยิงถ้าดูตามเวลานี่คือทุ่มยี่สิบนะ
ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เอง
ท้องฟ้าเป็นแบบนี้ แล้วทีมข่าวเช็คแล้วคือเวลาตรงกันจ
จริงหนึ่งทุ่มยี่สิบเมื่อวานครับกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปบ้าน
งาน ไปดูภาพวงจรปิดอีกภาพหนึ่งกันหน่อย ร้านค้าในหมู่
บ้านจับภาพตอนสามทุ่มสิบห้านี่คือนายสายันคนก่อเหตุ
ครับที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันแล้วก็ชวนเจ้าของร้าน
ไปร่วมงานหลังจากนั้นบิดรถออกไป วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีครับ
ลงพื้นที่ก็ไปพบว่ามีคราบเลือดของผู้ตายและคนเจ็บและ
ผู้ต้องหาเนี่ยยังเปื้อนอยู่ที่พื้นอยู่เลย คนเห็นเหตุการณ์เล่า
ให้ฟังบอกว่าช่วงตีหนึ่งเนี่ยงานใกล้เลิกแล้วตัวเขาเองและ
เพื่อนกำลังเต้นอยู่เลย นายสายันเนี่ยยืนอยู่ใกล้เขาด้วย
สักพักได้ยินเสียงปืนดัง สี่ถึงห้า นัด หลังจากนั้นคนตายวิ่งหนี ค่ะ
เข้าไปในเต็นต์ครับนายสายันก็ไล่ยิงต่อไป เหตุการณ์นี้
เนี่ยชาวบ้านเขาช่วยกันจับจนกระทั่งนายสายันเนี่ยโดนรุม

เขาแบบยิงเลยครับเขาแบบอยากเหมือนเขาอยากจะโชว์อยากจะ
โชว์พาวเวอร์เขาอยากจะอะไรแบบนั้นนะครับเขาไม่ได้จงใจ
จะยิงคนใดคนหนึ่งนะครับเขาอยากแค่อยากจะยิงอะครับ
ใช่เลยครับพอวิ่งปุ๊บคนจับเลยครับ แล้วก็ลุมประชา
งานบุญด้วยครับจิตใจเรามาแบบอยากจะร่วมบุญนะครับ
แต่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็สลดใจนิดนึงครับผม

จริงไม่ได้เชิญนายสายันเข้ามาร่วมงานด้วยนะ

แล้วคือตอนนี้คือทุกคนก็อกสั่นขวัญเสียไปหมดเลยนะครับ
โดยเฉพาะลูกชายที่เพิ่งจะบวชเนี่ย

ส่วนร่างผู้ตายตั้งสวดบำเพ็ญกุศลนะครับ

ศรีธรรมราชบรรยากาศก็โศกเศร้ามาก

เพื่อนลูกชายโทรมาบอกว่าลูกถูกยิง
ก็รีบไปแต่ไปไม่ทันคือลูกตายก่อนนะครับ

คำพูดสุดท้ายที่ลูกบอกกับพ่อก็คือ
เดี๋ยวผมไปร่วมงานบวชของเพื่อนนะพ่อ

จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ขึ้น

แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงลูกพ่ออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ครับ
ในขณะที่พ่อและแม่ของนายสายันคนก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกนะว่าจริงลูกจะไปร่วมงานบวช

ก็เตือนแล้วนะอย่าไปเลยมันมืดแล้ว
แต่ลูกก็ดื้อแล้วก็มาเกิดเรื่องขึ้นนะครับ

ที่ไม่เข้าใจคือทำไมต้องรุมลูกพ่อกับแม่ขนาดนั้นด้วย
คือเขาผิดก็ใช่แต่ก็ควรจับตัวดีไหม
และนิสัยส่วนตัวของลูกพ่อกับแม่เนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นคนสนุกสนานเวลามีงานที่ไหนก็จะไปร่วมตลอด

เจ้าภาพไม่เชิญก็ขอไปอยากไปสนุก

มันนั่นมันแบบว่ามันทุกมันทุกมัดทุกมัดทุกมัดรอบคอฮะที่เอาคนเอาคนที่มัดมันนั่นที่มันได้กระทำลืมตัวในห้านตามเรื่องธรรมดา
กินอย่าอย่าไปเมาในห้านก็นะ
ทำงานปะเนียนต้องให้ยายเขาเจ้าภาพเขารับรื่นดี
สตินะฮะสลบสลายอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตำรวจอยู่ระหว่างการเฝ้าติดตามตัวอยู่ตลอดเวลานะ
ก็คือเฝ้าใกล้ชิดเลยแหละถ้าเมื่อไหร่ฟื้นคืนสติก็เดี๋ยวคงต้องอายัดตัว
แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไป แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยอีกครั้งนะฮะ
กลายเป็นงานบวชเลือดเลยนะฮะเนี่ย คุณผู้ชมคะ